เปิดปากกับภาคภูมิ เอ็ม โอ ยู ที่
เราทำเนี่ยเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้เพราะอะไรที่เป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่จะกีดกั้นขัดขวางทำให้เราเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไม่ได้สิ่งนั้นจะไม่ปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู การสนับสนุนให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งรัฐบาล คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยเป็นหลักการที่เรายืนยันนะคะ
ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นพรรคที่รับการ

เราก็ต้องยืนยันตามนั้นให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล
นะครับ เอ็ม โอ ยู ก็เป็นเพียงข้อตกลง
ซึ่งเราก็สามารถออมชอบได้นะครับ
ถึงแม้จะไม่ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อประชาชนได้รับทราบ เมื่อสื่อมวลชนได้รับทราบ การตรวจสอบก็จะเกิดขึ้นตามตามนั้น

แต่ว่าที่สาธารณชนได้ทราบไปแล้วสื่อมวลชนได้ทราบไปแล้ว
มันก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดความยึดโยงกับสังคมได้ระดับหนึ่ง

เพราะว่าเชื่อว่าทุกท่านยังมีคำถามอยู่ในใจณขณะนี้

จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกัน
เนื้อหาสาระต่างเชื่อว่าท่านติดตามข่าวสาร
กันมาพอสมควรนะครับแต่คำถามจากนี้ไปก็คือสุดท้ายแล้ว
เนี่ย เมื่อถึงเวลาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คุณพิธา จะได้เป็นนายก
ไหม หุ้นสื่อไอทีวี ที่ถูกร้องเรียนอยู่ ปลายทางเนี่ยจะเป็นยัง
ไง วันนี้ตามการเมืองไทยกันต่อนะครับวันนี้แขกรับเชิญ
ท่านในรายการนะครับมาวิเคราะห์การเมืองให้ฟังกัน รอง
ศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับนายกสมาคมรัฐศาสตร์ของ
มเกษตร อีกท่านหนึ่งนะฮะรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยอาจารย์
ประจำคณะรัฐศาสตร์จากมสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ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

เนี่ยมันก็อาจจะเป็นโมเมนตัมทางการเมืองได้เหมือนกัน เพราะวันนี้พรรค ก้าวไกลจะต้องเผชิญความท้าทายนะประการแรกคือการแบกรับความคาดหวังของประชาชนนะเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ธนพรพูดถึงเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีส่วนที่น่าสนใจเยอะนะครับ hundred day policy นะ หนึ่งร้อยวันแรก ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เคยใช้เรื่อง hundred day policy เนี่ย นะแต่ว่าปรากฏหลายครับ ใช่ครับ ต้องถูก ต้องใช่ครับ ครับ อย่างก็ต้องบอกมันก็มีข้อจำกัดนะคราวนี้ไอ้การแบกรับ
ความคาดหวังที่เยอะเนี่ยมันอาจจะมีแรงเหวี่ยงกลับ
รวมไปถึงวิธีคิดวิธีปฏิบัติของก้าวไกลเอง
หรือถ้าทะลุไปได้เป็นรัฐบาลจริง สิ่งที่รออยู่คือระบบราชการ
ความเป็นรัฐราชการหรือที่หลายคนเรียกว่าพรรคข้าราชการเนี่ย
รัฐบาลรัฐบาลเผชิญมาหมดนะครับจะเป็นเรื่องของเกียร์ว่างวางยาอะไรนั่น

อย่างเช่นย่อหน้าแรกเลยเนี่ยจะพูดถึงเรื่องถ้อยคำเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไม่ละเมิด
ไม่ก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมใน
สามข้อไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปมีเรื่องการผลักดันแทนในในสภาในฐานะส ครับผมครับ ครับผม
เพราะคุณพิธาก็บอกตอนที่แถลงข่าวคุณพิธาก็บอกว่าอ่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ก็จะไปรวมอยู่กับสสก้าวไกลที่จะผลักดันเสนอกฎหมายสี่สิบห้าเรื่องใช่ไหมฮะ
แต่แต่อีกมุมหนึ่งในมุมของผู้ที่เป็นแฟนคลับของเขาที่เลือกตั้งเขาเข้ามาเนี่ย
มันจะเกิดปัญหาไหมว่าเอ๊ะอย่างเมื่อวานคุณปิยบุตรเนี่ยโพสต์เลย
บอกเฮ้ยคุณจะไปเขียนข้อความนี้ไว้ เพื่อเพื่อจะเป็นบ่วงรัดคอตัวเองทำไม สันหลังหวะสันหลังหวะ
หรือเรื่องนิรโทษกรรมหายไปไหนอย่างนี้เขาจะ balance ตรงนี้ยังไงเขา
จะเรียนอย่างนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยผมเอาให้ดูเนาะ
ว่าหนึ่งปีจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแต่ว่าหลายๆพรรคก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ
เพราะบอกว่าไปผูกมัดไปอะไรไปนะครับก็เลยออกมาได้ประมาณนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านอาจารยุทธพรว่า
แม้ว่าจะออกมาในประมาณนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ นะครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีเรากาบัตรกันสามวิปุ๊บก็เราก็กลายเป็นคนดูนะครับ
ที่เหลือท่านก็ไปว่ากันเอาแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
กับความคาดหวังของของแฟนดอม นะครับกับในความเป็นจริงทางการเมือง ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พระเก้าไกลก็ต้องใช้สมาชิกนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยว่าที่สสทั้งหลายที่ผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับ
ก็ต้องลงไปทำความเข้าใจกันในพื้นที่นะครับ
เหตุนี้เราถึงเห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคแรกนะครับ
ที่รีบสัมมนาก่อนเลยพรรคอื่นยังไม่ได้รีบสัมมนาสสนะครับ
พักเก้าไกลเนี่ยรีบสัมมนาสอสอแล้วก็บอกแล้วว่า
นอกจากสสแล้วสสที่สอบไม่ผ่านก็มาสัมมนาด้วย
แล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยพวกคุณไม่ต้องรอเวลานะ
คุณลงไปทำงานได้เลยนะครับงานชิ้นหนึ่งซึ่งผมคิดว่า
พรรคก้าวไกลมอบหมายให้ก็คืองานทำความเข้าใจนะครับ
ในเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับว่าในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยนะครับ
พรรคก้าวไกลได้เสียงมากที่หนึ่งจริงแต่ว่ามันจะต้องจัดรัฐบาลผสมนะครับ
ดังนั้นอะไรอะไรเนี่ยมันก็ต้องเขาเรียกว่ายืดหยุ่นนะครับ
แล้วก็พยายามหาจุดร่วมให้มากที่สุดนะครับ
คงจะไปไฟ่กันทุกคนไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นแล้วมันจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับ

ก็เป็นโจทย์ใหญ่นะฮะที่จะต้องท้าทายอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราเห็นปรากฏการณ์ชาติพัฒนากล้า
โอ้โหชั่วข้ามคืนนะอาจารย์ใช่ ไหมฮะใช่ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่สะท้อนเห็นว่าในเมื่อก้าวไกลเขาเติบโตมาด้วยโซเชียล

ก็รีบเลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลยไม่เอาแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเติบโตมาด้วยโซเชียลเนี่ยโอกาสที่เขาจะเผชิญกับโซเชียลมันก็เยอะนะซึ่งตรงนี้อาจจะต่างกับพรรคอื่นๆ ซึ่งเขามีเส้นทางมาจากหลากหลาย
บางพรรคก็มาเส้นทางการเมืองแบบเก่าระบบหัวคะแนนบางพรรคก็มาจากบ้านใหญ่บางพรรค ก็มาจาก มุ้งอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของเสียงสนับสนุนนี่มันมันหลากหลายกว่าแต่ว่าทิศทางของก้าวไกลเนี่ยด้วยเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่กับโซเชียลเยอะ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การไหลของข้อมูลข่าวสารก็ดี
หรือว่าเรื่องของการที่จะมีโมเมนตัมทางการเมืองสะท้อนกลับเนี่ยมันก็จะเร็ว
นะนี่คือโจทย์ใหญ่เลยว่าก้าวไกลวันนี้ก็ต้องใช้กลไกที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คือว่า
ทำความเข้าใจยังไงแต่คราวนี้เนี่ยความคาดหวังมันเยอะนะ

ผมเสริมท่านอาจารย์ยุทธพรความท้าทายก็มีอยู่นิดเดียวนะครับ
สมมุติว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วแล้วเปิดช่องเปิดช่องทางอย่างเงี้ยสื่อสารทางตรงกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ครับ

แต่เราอย่าลืมก็มีพลพรรคสายเขียว ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยต้องเอาออกมาเห็นไหมมันจะ balance กันยังไง
คราวนี้มันไม่ใช่เรื่องของพักแล้วนะครับมันจะเป็นเรื่องของกลไกรัฐบาลแล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องความท้าทายของพักเก้าไกลก็ต้องไปออกแบบ
อันนี้ คือคือถ้าถ้าเข้าไปเป็น รัฐบาลนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นว่าที่อยู่นะผมขอพักครู่เดียว นะครับถูกครับถูก ถูกฮะถูกฮะ ครับผม ครับ ครับ
สมควร ในมุมหนึ่งเชื่อว่าก็เพื่อให้บรรดาผู้ที่จะโหวตให้เขาเป็นนายก
ทั้งสสที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลกับสวเนี่ยช่วยโหวตให้เนี่ย ครับผม
อย่างนี้เนี่ยคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ ครับผม
ครับผม ช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับพักครู่เดียวฮะ
คือถ้าว่ากันโดยความจริงนะฮะ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ
รับทราบและเข้าใจว่ายังไงซะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาหนึ่งปีจากนี้เนี่ย
สวสองร้อยห้าสิบคนต้องร่วมโหวตกับสสใช้เสียงเจ็ดร้อยห้าสิบเสียง เกินกึ่งหนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
โอนอ่อนผ่อนลงมาพอสมควร คิดว่าสุดท้ายคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นช่องทางในการเอาไปอธิบายได้ นะครับ
ซึ่งสวบางกลุ่มหรือหลายๆกลุ่มเนี่ยก็คงจะถามแหละนะครับเอ๊ะตรงนี้คุณจะผลักดันไหมอะไรยังไงนะครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็เป็นพันธสัญญาหลักการหนึ่งนะครับที่บอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในฐานะเป็นการผลักดันของรัฐบาล นะครับ
แต่เท่าที่ดูนะครับสวเองเนี่ยวันนี้ก็รุกไปมากกว่านั้นนะครับรุกไปมากกว่านั้นคือว่าเฮ้ยคุณเอาแต่ฐานะความเป็นรัฐบาลไม่ได้
คุณต้องบอกประกันเลยว่าในฐานะพรรคการเมืองคุณก็จะไม่ดันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะ
เพราะสวเนี่ยท่านเอาเงื่อนไขเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย นะครับส่วนของของสสก้าวไกลที่จะเสนอก็ต้องไม่มี ห้ามไปแตะต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่ามันก็เป็นบทพิสูจน์นะครับสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ถอยไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในนโยบายพรรคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่เหลือมีทางเลือกที่จะทำอยู่แค่สองทาง ครับ
ทางที่หนึ่งก็คือว่าก็ต้องใช้การประสานทำความเข้าใจ ซึ่งจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจขอให้ได้ประสานกันก่อน นะครับ แล้วอันที่สองเนี่ยก็ต้องพยายาม หาการสนับสนุนจากสังคม นะครับ
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่พักก้าวกลายก็ต้องทำได้ในสองทางนี้นะครับแล้วก็สามนะครับผมก็เรียนว่าพักก้าวกลายอาจจะจำเป็นนะครับต้องหาตัวช่วยคำว่าตัวช่วยก็คือว่าผู้ที่สามารถประสานงานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวนะครับเช่นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกันก็แล้วแต่นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับก็พร้

ราชการในบางส่วนด้วยนะครับ ครับ ต้องใช้กำลัง ภายในแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเสียงโหวตไม่ถึงแน่ๆอย่างเงี้ยเหรอฮะ แน่นอนครับวันนี้ต้องเรียกได้ว่าถ้าระดมศักยภาพ นะครับของผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ว่าในแง่มุมไหนนะครับถ้าถ้าทำได้พรรคก้าวไกลต้องทำนะครับครับคือตอนนี้ถ้าถ้าดูแล้วขาดหกสิบสามเสียงเนี่ยนะฮะอาจารย์ทั้งสองท่าน แต่ถ้าไปซาวเสียงจากสวที่ที่สวที่ท่านพร้อมจะโหวตให้ ครับ ครับ
ตามที่สื่อเขาเขานำเสนอกันมาก็ ประมาณสัก สิบ อ่าสิบเก้า ยี่สิบอ่ามีสส จะพรรคนั้นพรรคนี้หรือว่าสสพรรคที่ได้คนเดียว สองคนที่บอกอะยังไงก็โหวตให้ อ่ารวมๆแล้วอาจจะสัก ครับสิบ เก้า สิบเก้ายี่สิบ ครับผมครับอืม
ครับ อะผมให้เต็มที่เลยคุณอุ๋ยสวมาสามสิบเลย แล้วก็สามารถรวบรวมสส ตอนนี้สามร้อยสิบสามนะเอา พรรคจิ๋วเข้ามาด้วยอีกสามร้อยยี่สิบบวกสามสิบ สามร้อยห้าสิบก็ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่า ถูก ครับ
ก็ขาดอีกเจ็ดอ่ายี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคน ยี่สิบหกคน
เพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยผมคิดว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกคนที่เหลืออยู่อาจารย์ก็มองว่าก็ยังไม่ง่าย คงยังไม่ง่าย
ผมคิดว่าตอนนี้ห้าสิบห้าสิบคุณอุ๋ยฮะห้าสิบแรกเนี่ยให้คุณพิธาได้รับการโหวตผ่านเป็นนายกก่อน
อันนั้นมาจากหนึ่งคือเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองซึ่งตอนนี้ก้าวไกลเขามีมากที่สุดละ

แม้ทั้งการเดินสายของคุณพิธาที่ไปพบปะ

ส่วนอีกห้าสิบยังมีปัจจัยผกผันนะครับ

การประกาศรับรองผลกรกตจะทำให้ตัวเลขเปลี่ยนไหมถ้าตัวเลขเปลี่ยนเนี่ยสมการมันเปลี่ยนนะ
อันที่สองก็คือเรื่องของการเมืองแบบไทยพักเดียวกันแต่คนละพวกกับพวกเดียวกันแต่คนละพัก
แต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยเขามีจุดยืนต่างกันมีผลประโยชน์ทางการเมืองที่ต่างกันนะ
และประการที่สามก็คือสวอย่างที่เราคุยกันนะฮะสวมีสามกลุ่ม
กลุ่มแรกเนี่ยบอกว่าจะสนับสนุนเพราะเป็นฉันทามติประชาชนอันนี้สิบเก้าคนผมให้ถึงสามสิบที่บอกเมื่อสักครู่
ให้เต็มที่ ให้บวกเยอะให้บวกเยอะไปเลย มาบวกก็ยังไม่ถึง อ่า
แล้วจะปิดสวิตช์สวโดยการเอาสสเนี่ยให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกก็เป็นไปไม่ได้เพราะภูมิใจไทยบอกไม่ร่วมแล้ว
ประชาธิปัตย์ไม่ชัดชาติไทยพัฒนาไม่ชัดอาจจะมีชาติพัฒนากล้ามาโหวตให้พรรคเล็กพรรคน้อยนิดหน่อย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่มามันก็ปิดสวิตช์สวไม่ได้
อันนี้พอสวกลุ่มแรกมีแค่ยี่สิบหรือให้ไปถึงสามสิบมันก็ไม่พอ
คือยังไงก็ไม่รับชื่อคุณพิธาหรือพักเก้าไกล
วันนี้เขาบอกว่าเขาติดใจประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง
ถึงไม่มีหนึ่งสองเดี๋ยวก็มีประเด็นอื่น
ก็คือกลุ่มที่บอกว่าไม่ลงคะแนนเสียง

ไม่ได้ไม่ได้ไปเพิ่มเสียงให้เขา เรียกว่าทำนองนั้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะผ่านมันก็ ยากเหมือนกัน
มันมีโอกาสจะเป็นไปได้อยู่นิดหนึ่งนะครับ
ผมพูดตรงนะในช่วงเมื่อวานนี้ข่าวที่เราได้รับกระแสมา
แล้วสสพลังประชารัฐสี่สิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับ
ก็จะย้ายไปอยู่เป็นสอสอพักเพื่อไทย

มันจะไม่ใช่ว่ามีลุงเพราะอะไรฮะเพราะลุงไม่อยู่แล้วลุง
ถอยไปเป็น Big Brother แต่เมื่อวานคุณหมอชลน่านก็พูดในเวที
แถลงเลยนะบอก ไม่มี เนี่ย เป็นที่ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสอง แล้วยืนยันไม่มีอ่า อ้าว นี่แหละครับคำถามผมก่อนว่าแล้ว
ก่อนหน้านั้นคุณสุชาติคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ยเขามาจากพรรค
ไหนอะ ถูกฮะ แล้วตอนนี้มันต่างกันยังไงล่ะฮะ พลังประชารัฐ แต่มันก่อนเลือกตั้งไงเขาย้ายก่อนเลือกตั้งไง
ในเมื่อคุณสันตินะครับบ้านใหญ่กำแพงเพชรคุณธรรมนัสก็
ศิษย์เก่าพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะครับแล้วเราอย่าลืมนะ
ครับว่าถ้าเดินกันแบบนี้นะครับสมมุติว่านะครับสี่สิบเอ็ดท่าน
เนี่ยมาบวกกับพักเพื่อไทยเป็นร้อยแปดสิบสองนะครับก็เท่ากับว่าจะ
ได้สสเอาเอาแบบสูตรสูตรแปดพัดเดิมก่อนก็ได้นะ ก็เท่า
กับว่าก็จะได้แต้มเนี่ยมาเพิ่มนะครับเพราะนั้นจำนวนสสว.
ที่ต้องการเนี่ยนะครับจะเหลืออีกแค่ยี่สิบสองเสียงนะครับการที่สว.
นะครับนั่นแปลว่าสวสายลุงป้อมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมา
โหวตเพิ่มให้ตรงนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องไปคุย
กันนะครับว่า ฝั่ง สี่สิบเอ็ด คนที่มาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยพรุ่ง
ตรงนะเขาเขาจะได้อะไรนะครับอันนี้ก็ต้องชัดเจน
อาจารย์คิดว่ามันมันจะเกิดขึ้นจริง เหรอในกระแส ข่าวเรื่องพลังประชารัฐมันจะ เกิดขึ้นจริงๆเหรอ ถ้าเป็นสูตรนี้ นาย ถ้าเกิดขึ้นจริงนายก
จะชื่อพิธาไหมหรือ นายกจะ ไปชื่อแพทองธาร หรือจะไปชื่อ อ่า เห็นไหมฮะอ่า
เศรษฐา เพราะนั้นมันโยน ก็ต้องคุยกันว่า ชนะเลือกตั้ง
ได้สอสอมากที่สุดหรือว่าได้สอสอจากพักที่ถูกยุบไปแล้ว
มาเติมใครจะคืออันดับหนึ่งเงี้ยหรอ ถ้าถ้าสูตรนี้เกิดขึ้นนะครับ อ่า
ผมฟันทงตั้งแต่วันนี้เลย ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นครับ
ตัวชี้วัดเลย แน่นอน นะครับแล้วประธานสภาต้องไปดูวันนั้นก่อน ว่าเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรใครได้เป็น
ผู้แทนราษฎรเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณพิธาไม่
ได้เป็นนายกสามล้านเปอร์เซ็นต์ สามล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีทางได้
เป็นเลยฮะเสียงพรรคเพื่อไทยเขามากกว่า แต่ก่อนอื่นอาจารย์พลังประ
เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนั้นรัฐธรรมนูญบอกว่าให้มีการ
เลือกตั้ง พักใหญ่ไม่ลงเลือกตั้งเลย ก็ยังมีการจ้างพรรค
เล็กมาลงเลือกตั้ง เราอย่าคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนักการ
เมืองเขาคิดเหมือนเราสิครับเราต้องคิดว่าเราเนี่ย
เป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักการเมืองเนี่ย
อะไรมันเป็นช่องทางที่เป็นไปได้ ก็ต้องคิดทุกเหลี่ยม
นะครับแล้วช่องทางนี้นะครับถูกกฎหมายทุกอย่าง นะครับ
มีรุ่นพี่ทำให้ดูแล้วด้วยนะครับคือคุณสุชาติตันเจริญคุณสมศักดิ์
แล้วก็คุณสุริยะทำให้ดูแล้วว่าออกจากพลังประชารัฐ
ก็ไปเข้าพักเพื่อไทยได้แล้วถ้าจะตามไปคนที่เหลืออยู่
ก็สิทธิ์เก่าพักเพื่อไทยทั้งนั้นทำไมจะทำตามไม่ได้
นะครับ เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาเนี่ย ครับ
วันนี้เข้าไป รวมตัวกันนะฮะบอกสวต้องไม่สวนมติประชาชน
ครับ จะมีผลอะไรยังไงไหม

การโหวตเลือกนายก เสียงสำคัญคือเสียงของสวสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับ
วันนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย นัดชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภานะฮะ
เพื่อเรียกร้องให้สวต้องไม่สวนมติประชาชนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดหน่อย
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับรายงานมาจากหน้ารัฐสภาเกียรติกายนะครับ
เชิญครับ ครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับ
ต้องบอกเลยครับว่าเวลานี้สิบหกนาฬิกาสองนาทีนะครับเริ่มมีมวลชนบางส่วนนะครับ
ทยอยเดินทางเข้ามา ในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าด้านหลังของผมนะครับเป็นบริเวณทางเข้าออกของอาคารรัฐสภานะครับ
ก็มีทางเจ้าที่ตำรวจของสภานะครับเข้ามาดูแลความเรียบร้อยเรื่องรถเข้าออก
ตั้งแต่เวลาช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ
บรรยากาศที่อาคารรัฐสภานะครับนอกจากบริเวณประตูทางเข้าออก
ที่จะมีกำลังเจ้าที่ตำรวจมาดูแลเรื่องรถเข้าออกดูแลความเรียบร้อยเรื่องคนเข้าออกนะครับ
ด้านหน้านะครับก็จะมีทางตำรวจของสนบังโพนะครับ
ทำหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยของการจราจรบนถนนสามเศษนะครับ
ส่วนทางด้านมวลชนนะครับก็บางส่วนนะครับ
ได้มีการเดินทางเข้ามารวมตัวกันบริเวณ ทางเท้า
ป้ายรถเมย์ของหน้าอาคารรัฐสภาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมเล่นดนตรี
ร้องเพลงกันนะครับโดยมี นักร้องนักดนตรีมาร่วมเล่นด้วยกันนะครับ
สำหรับบริเวณด้านบนนะครับก็มีทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ได้มีการนำเครื่องเสียงมาวางไว้ที่บริเวณลานกิจกรรมไว้แล้วนะครับ
เพื่อจะจัดกิจกรรมที่จะเริ่มที่จะเริ่มต้นในช่วงช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้จะมีถึงประมาณยี่สิบนาฬิกานะครับโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ยืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้เป็นการชุมนุมอย่างสันติเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ว่าสวต้องไม่สวนมติประชาชนนะครับเพื่อเป็นการเรียกร้องให้
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหนึ่งในแก่นำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ได้มีการคาดการณ์นะครับว่ามวลชนที่เดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ
จะน่าจะมีประมาณห้าร้อยคนด้วยกันนะครับพร้อมกับยืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้จะเป็นไปอย่างสันตินะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ที่จะเป็นเวลาที่เริ่มต้นที่จะมีการปราศัยแล้วก็การจัดกิจกรรมกันนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า ด้านหลังของผมนะครับ
เริ่มมีประชาชนเริ่มมีมวลชนนะครับเดินทางมาจับจองพื้นที่กันอ่า
เรียบร้อยแล้วนะครับบางส่วนก็มีการจัดกิจกรรมเล่นดนตรี
อย่างที่ผมได้รายงานไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ตอนนี้ขอกลับไปที่สถานีครับ ขอบคุณครับคุณจิรายุทธ์ครับ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดแต่ว่าเขานัดชุมนุมกัน สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
คืออาจารย์ทั้งสองท่านครับคือแน่นอนแหละว่าก็ต้องมี
ผู้ที่เขา ลงคะแนนเสียงให้กับทางก้าวไกลหรือว่าทางฝั่งของคนที่เขามองว่า
ก็ได้สอสอมากอันดับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง
หรือว่ารวมรวมสอสอพักต่างได้รวมกันแปดพักสามร้อยสิบสามเสียง
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนไปแล้วเนี่ย
มันต้องมีคำถามในใจเขาว่าอ้าวทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นนายกอย่างนี้
คือการเมืองมันมีปัจจัยแปรผันได้หลายประการนะฮะ
แม้ว่าจริงอยู่ในแง่ความชอบธรรมเนี่ยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีอันดับหนึ่งละนะแล้วก็เขารวมเสียงได้เกินกว่า

ในภาวะปกติมันไม่ต้องโหวตเลยคุณอุ๋ยเพราะเกินสองร้อยห้าสิบแล้วในการ
เปิดสภาคุยกันห้าร้อยคนแค่นี้ยังไงก็ยังไงก็เป็นนายกอยู่แล้ว
แต่ด้วยผลของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มันทำให้การเมืองอยู่ในภาวะไม่ปกติ
มันทำให้เกิดการแยกส่วนระหว่างเรื่องของการเลือกตั้ง
และเกมในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกเกมหนึ่ง
เหมือนที่เราคุยตั้งแต่วันเลือกตั้งนะฮะว่าเป็นไปได้รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ซึ่งตอนนี้โอกาสมันก็น้อยลงเรื่อยแล้วล่ะนะ
หรือว่าอาจจะเป็นรัฐบาลก้าวไกลก็ได้หรืออาจจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทย นะครับ ใช่
ที่เราคุยกันว่ามีโอกาสพลิกขึ้นมา หรือนายกคนนอกก็ยังเป็นไปได้ด้วย
หรือสุดท้ายเลือกไม่ได้ต้องยุบสภาอันนั้นคือแบบ

แล้วถ้าเกิดเนี่ยผลกระทบมันจะเกิดกับพรรคเพื่อไทยไหม
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมากมายแบบที่หลายคนคิดนะครับ
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งครั้งหน้า
จะศูนย์พันเหมือนกับหลายพักการเมืองเป็นพรรคเก่าแก่หรืออะไรเงี้ย
อันนั้นมันคนละแบบนะคือเขามีปัญหาในโครงสร้างภายในพักด้วย
พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่ว่าเนี่ยแต่กรณีพรรคเพื่อไทยไม่ใช่
พรรคเพื่อไทยเนี่ยคนที่เลือกเพื่อไทยก็คือ
คนที่ต้องการสับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
ต้องการสนับสนุนรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทย
เพียงแต่ว่าวันนี้พอมารวมกันเนี่ยมันเป็นลักษณะเจตจำนงร่วม
ที่เพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็อีก เจ็ดแปด พรรคเนี่ยมารวมกัน
แล้วก็เห็นตรงกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงนี้มันไม่ได้ทำให้เจตจำนงเสียไปไงฮะ
เพราะเพื่อไทยเองก็เจตจำนงคล้ายกับก้าวไกลก็คือว่า
สนับสนุนประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการไม่เอาสองลุงไม่อะไรต่างเหล่านี้
แล้วถ้ามันถอดเงื่อนไขบางอย่างเช่นสองลุงไม่มีนะฮะ
มันก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ใช่เป็นจุดที่จะเป็นปัญหา
แล้วจุดที่เราน่าสนใจอีกประการคือในแถลงการพักเพื่อไทย
ที่ออกมาหลังวันเลือกตั้งเลยนะแถลงการในเขียนน่าสนใจนะอาจารย์บอกว่า
เพื่อไทยยึดหลักการว่าพักอันดับหนึ่งเนี่ยต้องมีความชอบทำก่อน
นั่นหมายว่าถ้าวันหนึ่งพักเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ก้าวไกลก็ต้องเคารพในหลักการนี้ของเพื่อไทยเหมือนกัน
สมมุติถ้าเกิดเขามีฝ่าสธาสนในพักเพิ่มอย่างนั้น
เราไม่นับวันเลือกตั้งเหรอเรามานับวันหลัง
คือรอบแรกเนี่ย รอบแรกผมว่าเพื่อไทยเขาไม่ฝืนหรอกก็นำไปสู่การ ที่มาเติมเติมตอนหลัง
แต่ถ้าคุณวิทาโหวตไม่ผ่านรอบสองจะเป็นความชอบธรรมเพื่อไทย
ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ พุ่งตรงนะก็คือว่า ครับ
ถ้าเกมเนี่ยนะครับการที่พลังประชารัฐย้ายพรรคมารวมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
พุ่งตรงนะ ปีกที่ที่ไม่เอาพรรคก้าวไกลนะครับ
ผมเห็นฟังฟังข่าวเนี่ยร้องว้าวกันร้อยเปอร์เซ็นต์
คำว่าร้องว้าวคือทุกคนรู้สึกเออเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้เว้ย
มันมีความเป็นไปได้ที่ที่ที่ที่มันจะเห็นรัฐบาล ครับ
เร็ววันกว่าที่พรรคก้าวไกลจะเสนอโมเดลว่าเอ้ยโหวตครั้งแรกไม่ผ่าน
ก็เสนอไปครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ขอโทษนะครับ
พูดกันไปถึงว่าจะโหวตจนกว่าสวชุดนี้จะหมดวาระอย่างนี้นะครับ
พฤษภาหกเจ็ด ถูกฮะซึ่งซึ่งซึ่งติ่งนะพูดได้
แต่ปัญหาคือภาคอื่นของสังคมเนี่ยเช่นภาคระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้า
เพราะฉะนั้นเกมอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นเกมของติ่งติ่งส้ม
ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับ
ถ้ามันมี solution แบบที่ผมได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ช่วงที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ย
ทุกคนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอไปได้ แต่แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะ
พลังประชารัฐเขาก็ยังไม่ได้เขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะยุบหรืออะไรของเขาเขายังไม่ได้แถลงมันเป็นกระแสข่าว แนวโน้ม คือจริงไม่จริง ใช่ครับ
มันเป็นแนวโน้มว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะมันมีเขาเรียกว่ามันมีแนวทางที่ทำกันมาก่อนแล้ว
แล้วแนวทางนี้ก็ต้องบอกว่าเรียบเนียนแล้วหลายฝ่ายก็รู้สึกว่าให้การตอบรับ
ยกเว้นติ่งที่เชียร์พรรคก้าวไกลอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ
แต่คราวนี้เนี่ยพอพอมันได้รับการการขานรับในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาโยงโจทย์ว่า
มันก็จะไปตอบโจทย์เรื่องการชุมนุมนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยตัวที่อาจจะไม่ happy กับเรื่องนี้ก็คือ
สวัสดิภาพเขาแล้วก็ชุมนุมกันไป อ่าอ่า

เอาล่ะเดี๋ยวมันคงต้องไปดูกันของจริง

มันต้องเริ่มจากโหวตเลือกประธานสภาของสสกันเองก่อน ใช่ครับ
ได้ประธานรัฐสภาถึงไปเรียกโหวตเลือกนายก ใช่ครับ
แต่ถ้าย้อนมาเ รื่องคุณสมบัติส่วนตัวของคุณพิธาเนี่ย หุ้นไอทีวี อาจารย์มองยังไง ครับ ครับ อ่าหุ้นสื่อ ผมไม่ค่อยกังวลนะกับประเด็นนี้เท่าไหร่ นะเพราะว่าอาจารย์คิด
ของเจตนารมณ์กฎหมายในเรื่องของการห้ามถือครองหุ้นสื่อเนี่ยเขาไม่ต้องการที่ให้มาครอบงำ
แต่ว่าพอเราไปดูคำวินิจฉัยนะครับ
จะเป็นของสารรำนูนหรือว่าคำพิพากษาสารดีกาเนี่ย

ถ้ายังไม่จดแจ้งเลิกนิติบุคคลเนี่ยนะฮะ
รายได้มาจากหุ้นสื่อไหมถ้าไม่ได้มาจากเรื่องการกิจกรรมสื่อต่างเนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่คุณพิธาจะผ่านตรงนี้ไม่น่าจะยากนัก

สิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นมอบให้เป็นงานหลัก
ในแถลงการเขาเขียนไว้ชัดการจัดการต่างให้เป็นเรื่องก้าวไกล
แล้วก็การสัมภาษณ์แกนนำก็บอกเนี่ยบอกให้เป็นเรื่องของก้าวไกล
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นการสร้างความชอบทำให้กับเพื่อไทยด้วย
ถ้ากรณีที่สมการมันเปลี่ยนจริง
แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมต้องการในหลายภาคส่วนก็คือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพักไหนขึ้นมาถ้าอยู่ในคั่วเดียวกันนะ
อาจจะเคลียร์ได้ง่ายในเรื่องของความชอบทำ

นะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมือง
แต่ในคั่วมันอาจจะมีค่าย่อย
อันนี้ถ้าอยู่ในคั่วเดียวกันแต่คนละค่ายเนี่ยมันเคลียร์กันง่ายกว่า
แต่ถ้ากรณีสมมุติว่าเพื่อไทยไปยกโหวตให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่ออันนี้
อันนี้เป็นเรื่องแน่อันนี้เป็นเรื่องแน่
แต่เขาไม่ได้ไปยกงั้นเขาอยู่ในคั่วเดียวกัน
ถ้ามันจะเกิดฉากของการเมืองจริงแล้ว
ถ้าไม่ใช่คุณพิธาแล้วเป็นในส่วนคันดิเดตของเพื่อไทย
ก็คั่วเดียวกัน ขั้วเดียวกัน มันขั้วเดียวกัน
แต่ถ้าเกิดโอ้โหถ้าไม่ใช่คุณพิธาแล้วไปนู่นสลับไป ประยุทธ์
เป็นบิ๊กป้อมหรือเป็นบิ๊กตู่ขึ้นมาอีกอันนี้ยุ่ง

ก็ผมถึงบอกไงฮะว่ารูปแบบที่เขาคิดกันเนี่ยที่เป็นข่าวกันเนี่ยนะครับ
ก็คือเขาไม่ได้มาในนามพรรคพลังประชารัฐ
เขามาในนามสมาชิกพักเพื่อไทย

สสย้ายมารวม เพื่อไทย กลายเป็นพรรคอันดับ หนึ่งอย่างนี้เหรอ ก็ว่า เอาก็เป็น เสื้อพรรคเพื่อไทยแล้ว
แล้วความชอบธรรมจะ เกิดคือรอบแรกเขาโหวตให้คุณพิธา เออ

ถ้าผ่าน ไม่เป็นไร ก็ เป็นนายก ไป ถ้าคุณพิธาได้เสียงโหวตผ่าน จบ อ่า ถูกครับ ก็จบ
ซึ่งในฐานะพักอันดับหนึ่ง ครับครับโอ้นี่คุณหมอชลน่าน
ถ้าฟังอยู่อาจจะต้องบอกขอเป็นครั้งที่ห้าร้อยสาม เมื่อวานยืนยัน
ครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งบวกด้วยครั้งที่ห้าร้อยสองต่อ วันนี้อาจจะต้อง ครับผมครับผม
ผมเชื่อว่าคุณหมอชลนานเนี่ยฟังเราสามคนเนี่ย
ท่านเข้าใจครับท่านมีประสบการณ์ทางการเมือง
กับวันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเงื่อนไข

เพียงแต่ว่าณวันที่ถูกถามเนี่ยก็สถานการณ์เป็นแบบนั้นก็ต้องตอบแบบนั้น
อาจารย์ธนพรอาจารย์ยุทธพรเนี่ยมองว่าถ้าก๊อกแรกเรื่องหุ้นสื่อคุณพิธา ไม่น่ามีปัญหา
แต่โหวตในรัฐสภาเนี่ยจะได้เสียงสวถึงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ

คือเรื่องเรื่องหุ้น สื่อวัน นี้นะครับเอาผมพูดตรงๆก่อนเนาะว่าเรื่องอ้าว หุ้นสื่อ
ใครที่คิดว่าจะเสร็จตั้งแต่ก่อนประกาศรับรองผลเนี่ยไม่เสร็จแน่นอนนะครับ
เพราะกรกตเขาบอกแล้วว่ากฎหมายเขาไม่ได้เขียนไว้แบบนี้

ต้องรับรองไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคุณคุณพิธาถ้าฝ่าด่านสวเป็นนายกได้นะครับ
ก็ท่านก็เป็นนายกไปนะครับหรือถ้าฝ่าด่านไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติส่วนตัว

คราวนี้ถามว่าช่วงที่คุณสมบัติส่วนตัวเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องอยู่ที่หลักฐานในการที่คุณพิทาจะนำไปสู้ใช่ไหมครับ

ขณะเดียวกันเนี่ยศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะต้องตั้งกำหนดประเด็นในการไต่สวนนะครับครับ
แต่เท่าที่ดูในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยนะครับ
น้ำหนักของศาลเนี่ยผมก็เอาคำคำวินิจฉัยหลายๆศาลมานั่งอ่านเนี่ย
ก็ค่อนข้างจะให้น้ำหนักของเอกสารที่มันเป็นทางการ นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณพิธาก็ต้องไปเตรียมทางแก้นะครับ
เตรียมทางตอบสารท่านให้ดีนะครับ

น้ำหนักพยานบอกเล่าบุคคลเนี่ยนะครับ

เอกสารที่ว่ามีรายงานการประชุมว่ายังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

บอกอะไรกับประชาชนคนดูหน่อยไหมฮะติดตามการเมืองไทยในช่วงเวลานี้
งานนี้ต้องตามมันอีกยาว
การเมืองไทยเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ

มันก็ยังต้องติดตามกันยาวอยู่ดีนะฮะ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง